เบรกนี้ค่ะมากันที่สาวหมวยสุดฮอตคนนี้นะคะคริสหอวังค่ะ
นอกจากจะมีงานอีเวนต์เยอะเวอร์แล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะยังมีละครด้วยอีกสองเรื่องด้วยกัน
อาจจะมีเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยซิโอ้ยเป็นสาวหมวยที่สร้างปรากฏการณ์เนาะ
เพราะว่าเป็นสาวอีกหนึ่งสาวอีกลุคนึงไงที่แบบสวยแซ่บข
ใส่อะไรก็แซ่บจริงนะคนนี้ ใช่เออค่ะโดยเจ้าตัวค่ะก็เผยถึงการทำงานกับต้นสังกัดวิกน้อยสีนะคะ
ว่าตอนนี้กำลังสนุกกับสิ่งที่ได้ทำแล้วก็สัญญาเพิ่งผ่านไปแค่ปีครึ่งนะ
โดยยังไม่คิดที่จะเป็นนักแสดงอิสระด้วยค่ะ
ส่วนงานด้านจอเงินนะคะก็ยังอยากทำอยู่
แต่เธอมองว่าคือปัจจุบันนี้คนผลิตภาพยนตร์น่ะ
ก็ไม่ได้มีมากเหมือนแต่ก่อนก็เลยมีหนังให้เล่นน้อยลงนั่นเองค่ะคุณ
แล้วก็คริสนะคะยังแย้มถึงเรื่องความรักด้วยกับไฮโซเซนนะคะ
ว่ามีความสุขราบรื่นแต่ว่าไร้แผนแต่งงานนะจ๊ะ ถ้าอยากจะอิสระไหมเหรอ มันไม่จำเป็นนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคริสโตขึ้นหรืออะไรขึ้นแล้ว เหมือนการงานเปลี่ยนแปลงไปเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกที อยากเล่นมากค่ะหนังอยากเล่นมาก หนังหนังเล่นได้นะคะ
หนังน้อยลงเยอะมากเลยอะค่ะก็ก็ งั้นก็ชวนคนไทยไปดูหนังเยอะๆแล้วกันคนทำหนังก็จะได้มีแบบกำลังใจในการสร้างหนังดีๆ หวานใจเป็นไงบ้าง ดีปกติดีค่ะ
สงการพอดีคริสไปกับพ่อแม่ค่ะแล้วเขาก็ไปกับพ่อแม่เขา

พลอยคิดจะแต่งแล้วเหรอห้ามแซงนะ
เออสำหรับเรื่องความรักของคุณคริสนะคะ
ก็คบกับหนุ่มคนนี้มาสักพักนึงแล้วนะพักใหญ่แล้วนะคะ
แล้วก็เรื่องผลงานก็คงต้องติดตามเธอต่อไปด้วยค่ะ